ในช่วงฝนตกหนักๆแบบนี้ครับทางการประกาศเตือนเรื่องของน้ำป่าจุดตรงบริเวณนั้นเนี่ยบ้านตระเองหรือว่าจุดที่ทางพี่ทัศน์อยู่เนี่ย มันอันตรายมากน้อยขนาดไหนครับพี่ครับ
อันตรายครับเพราะว่า แม่น้ำส่วนหนึ่งที่อยู่เทือกเขาบรรทัดที่บ้านประเนี่ยจะมีแม่น้ำสายหลักอยู่ก็คือแม่น้ำปะเหลียนที่จะลงมาสู่อำเภอปะเหลียนนะ
ครับ มันเป็นแม่น้ำที่เป็นมีต้นน้ำอยู่ที่ บนเขาบ้านตระเลยก็คือสายน้ำนั้นถ้าแบบมีฝนตกหนักๆก็คือน้ำป่าจะลงมาแบบ ท่วมหมู่บ้านได้เลยครับตรงนั้น ครับ
ในบ้านตระก็อันตรายอยู่ครับในบ้านตระ ครับเห็นวันนี้เนี่ยฝนก็ตกหนักแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เองเนี่ยต้องงดการออกเดินไล่ล่าลาดตระเวนฮะ และอย่างช่วงเวลาเนี่ยครับตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยในพื้นที่นี่ก็คือฝนชุกเลยไหมฮะ
ชุกครับชุก ตกเยอะ เลยครับช่วงนี้ช่วงฤดูฝนเลยครับผม คือบางคนเขามองอย่างนี้การที่เสี่ยแป้งหรือในแป้งเลือกจะไปขึ้นเขาก่อนเนี่ยเพราะว่าอาจจะเข้าใจได้ว่าสภาพพื้นที่ป่ามันมีความซับซ้อน บวกกับสภาพอากาศเองมันมีฝนมันมีความหนาวเหน็บแสดงว่าเขาน่าจะคิดคำนวณมาแล้วล่ะว่าการตามตัวเขาถ้าเลือกมาบนเขาเนี่ย

พฤษภาอะไรแบบเนี้ยครับช่วงนั้น เป็น แดดอยู่ ใช่ครับ อ๋อก็ต้น ปีเนาะเอออันนี้ก็น่า คิดต่อ ถ้าเขาเลือกจะหนีทำไม ไม่เลือกหนีช่วงต้นปี ถ้าจะมาขึ้นเขานะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนีช่วงต้นปีแล้วมาขึ้นเขาเลยเนี่ย ฝนอาจจะไม่ได้มานะ ความยากของพื้นที่มันอาจจะไม่ได้เท่ากับณช่วงปลายปีก็ได้ นี่บางคนก็คิดไปแบบมุมนั้น อืม ครับ อืมอืม ครับ อืมครับนะครับความอันตรายของพวกสัตว์ป่า

บ้านเขาทำกันนะครับน้ำเอายาเส้นมาชุบน้ำแล้วก็เอามาถูตรงหน้าแข้งตรงมืออะไรแบบนี้ครับช่วยได้ช่วยได้เรื่องของทากนะครับ อ๋อใช้ใช้ใช้ไฟ ใช้ควันช่วย ไล่ทั้งยุงแมลงเหลือบลิ้นทากแล้วก็ไล่ความหนาวเหน็บด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าเสี่ย แป้งเขาจุดไฟอะมันจะเป็นจุดสังเกตง่ายมากเลยนะฮะพี่ทัศน์ ดังนั้นถ้าเขา จะหลบเจ้าหน้าที่โดยที่พยายามไม่จุดไฟเลยเนี่ยคิดว่าจะอยู่บนเขาได้เหรอครับ อืม ครับ ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ ตรง นี้ผม
ทั้งยุงทากทั้งความหนาว ถ้าอยู่ได้ก็ต้องแบบสุดๆนะครับต้องแบบอดทนสุดๆหรือว่าเข้าไปอยู่ตามแบบชะง่อนชะง่อนผาอะไรแบบนี้ครับบ้านเราก็เรียกลาครับเป็น เป็นภูเขา หินปูนแล้วก็มีชะง่อนผาคล้ายๆถ้ำแต่ว่าเป็นเพิงเข้าไปนิดๆอะไรแบบนี้ครับ ตรงนั้นก็สามารถหลบพวก ชะง่อน ผา อืม อืม

ยังชีพแบบพื้นฐานอย่างเช่นกระทะอย่างเช่นหม้อ อย่างเช่นจานชามอะไรแบบนี้ครับมันก็มีที่เขาทิ้งไว้ตรงขนำที่มันร้างๆอะนะครับ แต่ว่าสภาพขนำเนี่ยมันก็อยู่ได้นานนะถ้าทำด้วยไม้แบบไม้ดีๆแบบนี้ครับไม้หลุมพอไม้ที่แบบเนื้อแข็ง แล้วก็ขนำที่มีคนอยู่ก็ออืม ยู่ปกติเลยครับเป็นขนำที่แบบ ยังยังคงทนยังแบบมีคนอยู่ก็คือสามารถดำรงชีพได้ ใช่ครับ อืม อืม อ๋อคือถ้าถ้ามีคนอยู่ใช้อยู่ก็คือ
ของทุกอย่างมันก็ครบครันอะเนอะแต่ถ้าหากเป็นขนำ ต่อให้รกร้างข้าวของบางอย่างจะถูกทิ้งเอาไว้ดังนั้นถ้าสมมุติเสียแป้งผ่านไปเจอขนำร้างเขาก็เอาอุปกรณ์เหล่านี้มาใช้หุงหาอาหารทำกินได้ ใช่ครับ ได้เลยครับได้เลยสบายมาก
ผมเคยเดินป่าไปเจอแบบทับเขาเรียกทับก่อนนะครับบ้านผมเขาเรียกทับครับคือที่เหมือนที่ที่ออกข่าวว่าไปปรัฐกับเสียแป้งในป่าเลยนะครับที่มันเป็นเหมือนผ้าเต็นต์ผ้าเต็นต์กางแล้วก็มีไม้คาดแล้วก็หุบเลแล้วนะครับครับมันก็เป็นของพลานป่าที่เขาไปทำเหมือนเขาไปหาสัตว์หรือว่าไปหาของป่าเลยนะครับเขาก
ผ่านมาก็สามารถมานอนตรงนั้นได้ แล้วก็เขา จะทิ้งอุปกรณ์พื้นฐาน อย่างเช่นพวกหม้อพวกจานพวก น้ำมันพืชพวกอะไรที่เป็นจิปาถะครับเขาจะทิ้งไว้ตรงนั้นเลย อืมอ๋อ standby เอาไว้ข้างบน อืม ครับ อืมครับ บ้านตระมันก็มีในลักษณะนี้มาบ่อยนะครับใน อดีตที่ผ่านมาก็มีแบบ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นคดีดังเหมือนแบบนี้ไงครับมันเป็นคดีที่แบบดังกันแบบบ้านๆมีคนไปหลบอยู่สักสองสามเดือนไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าอืม

จะมองว่าแบบเหมือนเขาวางแผนมาดีแล้วก็แบบเหมือนอาจจะมีการวางจุดเสบียงไว้ตรงนู้นตรงนี้แบบเนี้ยครับเพราะว่า ถ้าแกอยู่ในป่าจริงแกต้องมีเสบียงถึงจะอยู่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับ อืม อันนี้ต้องฟังจากคนที่เขาชอบเดินป่าและเป็นนักผจญภัยยืนยันกับเรา อะวันนี้พูดคุยครับ อาครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ